ไปเริ่มกันที่เรื่องของโค้ชโชคโชคทวีพรมรัฐ
ที่เพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชของนักเตะทีมชาติไทย

ในรอบแรกจะเก็บกี่คะแนนค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็เป็นวันแรกของการเข้าแคมป์เก็บตัวของนักเตะทีมชาติไทย
เตรียมสู้ศึกเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า ที่สหรัฐอารับเอมิเรต
ที่จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ ห้า มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ค่ะ
เนื่องจากว่ากำลังเดินทางกลับมาจากเซอร์เบีย
แต่ในช่วงที่เข้าแคมป์นะคะก็จะมีการหารือกันอย่างแน่นอน
ส่วนเป้าหมายในการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มยังไม่ได้กำหนดเช่นเดียวกัน
แต่อย่างไรก็ตามเบื้องต้นขอทำผลงานเก็บคะแนนให้ได้ในทุกเกมค่ะ
ส่วนเรื่องของการฝึกซ้อมที่มีเวลาฝึกซ้อมเพียงแค่สองสัปดาห์ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหา
เพราะว่านักเตะหลายๆคนได้เข้าร่วมฝึกซ้อมกับต้นสังกัดเพื่อรักษาสภาพร่างกายของตัวเองอยู่แล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับในส่วนนี้นะฮะในส่วนของ การจัดการก็ต้องเป็นโค้ชใหญ่
นะครับ นอกจากนี้นะคะโค้ชโชก็ยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าการรับงานผู้ช่วยโค้ชจะทำหน้าที่เบื้องต้นในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า เท่านั้นนะคะ
ยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญากับสมาคมกีฬาฟุตบอลอย่างเป็นทางการค่ะ
นัดแรกก็จะเจอกับอินเดียนะคะวันที่หกมกราคมนัดที่สองวันที่สิบมกราคมเจอกับบาเรน
และนัดสุดท้ายค่ะนัดที่ สามสิบสี่ มกราคมนะคะเจอกับเจ้าภาพสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ